ดีนี่สบู่เหลวอับสะออร์แกนิกอ่อนโยนปราศจากสารเคมีอันตราย
สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะค่ะ
สวัสดีคุณผัดไทย สวยสินางสวย คุณมดดำสวยชุดหนูสวย
สีส้ม อืมใช่นิดนึงนิดนึง เหมามาทั้งล็อตเลยนะ นี่วันนี้เราเรา
คงยิ้มกันไม่ออกได้เยอะเพราะว่าตัวเลขค่อนข้างจะดีดปกติเนี่ย

ไซเมอร์ด้วย วันที่ สิบสี่ มีนาคมก็เริ่มมีอาการไข้ไอเจ็บคอ
เข้ารับการตรวจหาเชื้อผลตรวจยืนยันพบเชื้อโควิดสิบเก้า
ต่อมาอาการแย่ลงเรื่อยแล้วก็เสียชีวิตในวันที่สิบเก้ามีนาคมค่ะ
ส่วนผู้ป่วยรายใหม่ก็แบ่งเป็นหนึ่งจากระบบเฝ้าระวังและระบบบริการ สี่สิบหก รายด้วยกัน
ค้นหาผู้ติดเชื้อเชิงรุกในชุมชนวันนี้เยอะนิดหนึ่ง สามร้อยสามสิบเจ็ดรายค่ะ
แล้วก็ผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศเข้าสถานกักกันของรัฐ สิบแปด ราย
ขณะเดียวกันนายแพทย์มนูนลีเฉวงมงนะคะก็เป็นแพทย์เฉพาะทางด้านโรคระบบการหายใจโรงพยาบาลวิชัยยุทธ
ก็มีการโพสต์ข้อความผ่านทางเพจ เฟซบุ๊ก โดยระบุบอกว่านอกจากวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า แล้ว โลกกำลังฝากความหวังกับยารับประทานตัวใหม่ของประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ
ซึ่งเป็นยาที่คิดค้นมารักษาโรคไข้หวัดใหญ่ ยาตัวนี้เนี่ยกำลังอยู่ระหว่างการทดสอบทางคลินิกในคนระยะที่สอง
คาดการว่าจะเข้าการทดสอบระยะที่สามในไตรมาสที่สี่ของปีนี้ ซึ่งทางการทดสอบก็พบว่ายาตัวใหม่นี้เนี่ยสามารถลดการแบ่งตัวของเชื้อไวรัสโควิดได้ดีค่ะ
ก็ลดจำนวนเชื้อไวรัสในคนได้รวดเร็ว ลดความรุนแรงของโรค แล้วก็ช่วยป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสโควิด แล้วก็มีผลข้างเคียงต่ำ อันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะคะของยาตัวนี้ ซึ่งก็อาจจะนำมาช่วยในเรื่องของการรักษาโควิด สิบเก้า ได้ทุกชนิดด้วย ทั้งกลายพันธุ์แล้วก็ไม่กลายพันธุ์นะคะ
ส่วนการทดลองในสัตว์นั้นก็ต้องบอกว่าเมื่อให้ยาตัวนี้กับสัตว์ที่ทดลองที่ติดเชื้อโควิด สามารถป้องกันสัตว์ทดลองตัวอื่นๆที่อยู่ใกล้ชิดได้นะคะไม่ให้รับเชื้อโควิด
โดยลักษณะการใช้ยาตัวใหม่นี้เนี่ยถ้าผ่านการรับรองจะเหมือนกับยาที่กินที่ใช้รักษาโรคแบบไข้หวัดใหญ่เลยมันก็จะง่ายขึ้นเห็นไหมแล้วก็ให้กินเพื่อป้องกันการติดเชื้อในกรณีที่อยู่ใกล้ชิดกับผู้ป่วยโรคไข้หวัดใหญ่ได้ซึ่งแพทย์เนี่ยนะคะเขาจะจ่ายยาตัวเนี้ยให้ไปกินที่บ้านแบบคนไข้นอกปกติไม่ต้องรักษาตัว

อย่าใช้คำว่ารอบสามนะเพราะสิ่ง ที่น่า กลัวที่สุด ตอนเนี้ยท่านว่าอย่างนั้น
ฝรั่งเศสฝรั่งเศสเนี่ยตัวเลขต่อวันเนี่ยหมื่นกว่าคน
ใช่ ตัวเลขต่อวันวันนี้ที่ฝรั่งเศสที่ปารีสนี่คือล็อกดาวน์หนึ่งเดือนนะฮะ
คือตอนนี้ขนาดนี้ที่ฝรั่งเศสซึ่งเราบอกว่าตอนนี้ฝรั่งเศส
ฝรั่งเศสล็อกดาวน์หนึ่งเดือน ถ้าคุมอยู่ก็ดีก็จะดี
เพราะว่าเมื่อวันอาทิตย์ไปสำเพ็งเนี่ยก็เดินเบียดกันแล้ว
คนเริ่มเยอะ ก็คือมีหน้ากากแหละแต่ว่าก็คือเริ่มแบบเบาใจค่ะ
แล้วก็เริ่มคนเยอะเยอะแล้วก็ไม่เว้นระยะอะไรอืมมันบางทีก็เข้าใจเนอะ
ถ้าสมมุติมานั่งกลัวมากกับกลัวไม่มีกินเรากลัวไม่มีกินกันมากกว่า
ใช่ อันนี้จริงมันก็ไม่ค่อยจะ ส่วนใหญ่เนี่ยเราเห็นว่าจากการที่เราประเมินกันมาโดยโดยส่วนใหญ่
มันไม่ได้เป็นแค่จะเริ่มจากตลาด ตลาดเนี้ย อืมใช่
สิ่งหนึ่งมันมีชาวต่างด้าวไงซึ่งเราช่างต่างด้าวเองเนี่ย
ก็ไม่รู้ว่าเขาเข้ามาทางไหนกันบ้างส่วนใหญ่อย่างพม่านี่ยังมีการระบาดของโควิดอยู่นะฮะ
จริงแล้วลาวไม่ค่อยลาวเบาแล้วเพราะว่าลาวเนี่ยฉีดวัคซีน
เพราะจีนส่งวัคซีนให้เราตั้งแต่ต้นแล้ว ลาวนี่เบาแต่แรกแล้วนะ
เบาแต่แรก เพราะว่าแต่ตอนนี้กลายเป็นแบบว่า เบากว่าเขาเพื่อนว่าอย่างงี้นะอืม
พม่าเราไม่รู้ว่าทุกที่เนี่ยตลาดไม่ว่าจะเป็นที่บางแคร์
ไม่ว่าจะเป็นที่สมุทรสาครเนี่ยเราเห็นจุดเริ่มต้นจริงเนี่ย
มาจากตลาดทั้งนั้นเลยแล้วก็ตอนนี้ที่เรากำลังเจอกันอยู่สี่ร้อยคนเนี่ย
ก็น่าจะมาจากบังแคป่ะจริงจริงก็เป็นโรงงานเป็นคลัสเตอร์บังแคอืม
แล้วก็ไปตรวจที่โรงงานถูกต้องไหมฮะ ใช่เช็คโรงงานค่ะรอบนี้
อะวันนี้จะขอเล่าเรื่องนี้เมื่อวานไม่ได้เล่า ค่ะ
เจ้าคณะจังนะฮะชี้คำสอนเมื่อวันที่เราเล่าไปถึงเกี่ยว
ไม่ได้เล่าพระกรรณญา สอนให้บอกว่าโอ้โห
สมมุติปฏิบัติทำได้ถึงใจปุ๊บฉี่จะหอม นะ
แล้วก็ไปปฏิบัติทำงานให้แต่งตัวสีรุ้ง จัดงานแต่งงานเป็นงานแต่งงานสีรุ้ง
ในวัดปกติเราเข้าวัดกันต้องใส่สีขาว อันนี้เป็นสีรุ้งเธอ
สวยสวยเหมือนเป็นแบบเป็นผ้ามัดย้อมสวยเข้าไปจัดงานแต่งงานมาปฏิบัติธรรมกันเนี่ย
นี่นี่นี่นี่เป็นอย่างนี้ชุดอย่างนี้
ใส่หน้ากาก เหมือนเป็นงานแฟนซี สีสันสีรุ้ง
เป็นคู่อนุโมทนา แล้วก็ไปปฏิบัติธรรมกันเมจ๋าสมมติพี่มีผัว อะ
สามารถสมสู่กับผัวตัวเองได้ว่ะ ที่วัด
อยู่ที่ศรีสะเกดสมมุติเนี่ยนี่นี่มีงานแต่งงานกันนี่
สมมุติมดดำมีผัวมดดำไปปฏิบัติธรรม
สามารถเสพเมถุนหรือสมสู่กันได้

เพราะว่าเป็นการเสริมทำให้สมาธิดี

นางยืนอยู่บนเวที อืม โอ้เห็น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

คุณติเวลามีอะไรก็แล้วแต่เขาต้องลงพื้นที่ไปเช็คดูไงว่าให้ทำแบบนี้แล้วความรู้สึกเป็นยังไง
เนี่ยคุณติพูดว่าอะไรเนี่ยเดี๋ยวสิ
สมมุติว่าเป็นขีดหนึ่ง
หน้าสิทธิ์เลยอะ ลงไปแช่อยู่ในน้ำ ก็มีคนทำนะมี ก็มีอะ
บางเรื่องก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลมันแล้วแต่คนกัน
แต่บางทีก็ต้องมีวิจารณญาณในการรับชมบางเรื่องมันต้องแยกแยะด้วย เขาบอกช่วยให้บรรลุ เขาบอก

แล้วสมมุติใครปฏิบัติธรรมเนี่ยฉี่จะหอม
บางทีถึงขนาดปฏิบัติธรรมกับพระองค์นี้ให้มาเต้นสายรุ้ง
ให้มามีงานแต่งงานสายลุงเมจ๋าบอกฉี่จะเป็นพระธาตุ
ถ้างั้นใครก็เป็นได้แล้วจริงถ้ามันมีคำสอนอะไรออกมาประหลาดแบบนี้
เอาจริง บางอย่างเราต้องเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างนะคะ
อย่าไปเชื่ออะไรทั้งหมดแบบนี้มันไม่ใช่เรื่อง

ไม่รู้เขาบอกอย่างนั้นเขาพูดอย่างนั้น
จนวันนี้นะครับกลายเป็นที่กระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่าเฮ้ยนี่ที่ปฏิบัติธรรมหรืออะไร
ทำไมคนถึงแบบว่า แล้วมีคนไป ไปปุ๊บไม่ได้การเราเราอาจจะคุ้นชิน
หรือเราอาจจะเป็นคนโบราณหรือเปล่าคุ้นชินกับการเข้าวัดจะต้องใส่ชุดขาว
ถูกต้องไหมจะปฏิบัติธรรมต้องใส่ชุดขาวรถแล้วนางบอกเปลี่ยนยุคใหม่
ต้องใส่สีสายรุ้ง มีการแต่งงานกันในวัดด้วยนี่มีการไล่ลำเหมือนประหนึ่งคอนเสิร์ต
พระนี่ถือกระทาเหมือนเล่นคอนเสิร์ตนะฮะเหมือนเล่นคอนเสิร์ตด้วย
ปรากฏว่าเขาก็ถามว่าทำไมให้คนเรียกว่าสมเด็จ
จากเมื่อก่อนเขาเคยเล่นพระสมเด็จคนก็เลยติดเรียกเขาว่าสมเด็จ
เป็นประธานที่พักสงฆ์วันนี้แหม่หนุ่มน่าจะมา
ฉากเพราะหนุ่มกัญชัยสัมภาษณ์เขาแล้ว
นะแล้วปุ๊บหนุ่มกัญชัยสัมภาษณ์เสร็จไหน
แสดงปฏิหารให้ดูหน่อยซิฉี่หอมอะไรหอมเปล่า
อัตมายังปฏิบัติไม่ถึงว่ะเลยไม่มีสิ่งเหล่านั้น
เอ้าแล้วสอนให้คนตัวเองปฏิบัติไม่ถือตัวเองจะไปสอนให้คนอื่นเขาปฏิบัติยังไงวะ
นี่เรามีเสียงสัมภาษณ์ของจากไทยรัฐสักนิดไหมฮะ
ขอฟังกันสักนิดหนึ่ง นี่ไงนั่งเนี่ย เรื่องที่เราข้องใจเรื่องอะไรถามได้ทุกคนเปิดโอกาสใครถามได้ทุกคน แล้ว
ก็จะมีการถามว่าปฏิบัติเป็นยังไงใครเป็นยังไงก็จะแก้ให้ตรงนั้น ส่วนอีกกรณี สำเร็จเลย
การปฏิบัติธรรมใช่ ไม่รู้เรื่อง น่ะคุณติ คุณตินี่ต้อง standby อยู่อีสานที่
จริงเหรอ ใส่ชุดตามเขาด้วยนะ ฮะติใส่เสื้อใส่ชุดสีล้มไปตามเขาด้วยติ
คุณติใส่ชุดสีรุ้งต้องไปด้วยเพราะเขานี่ต้องใส่ชุดสีรุ้งรุ้ง
ประหนึ่งเหมือนมีงานปาร์ตี้

เดี๋ยวเราคงจะได้เห็นคุณติไปสัมภาษณ์ในไทยรัฐนิวโชว์คืนนี้
นะครับแบบยาวไปสัมภาษณ์พระมาเนี่ย
เป็นยังไงอะไรยังไงแต่จากกรณีหลวงตากรรณญาอายุห้าสิบเก้าปี
ประธานที่พักสงฆ์วัดป่าเนื้อนาบุญน้อง

กอกหวานจังหวัดศรีสะเกดเนี่ยเขาแสดงธรรม
คุณจะมาจากไหนก็ตามแต่เมื่อคุณมาทำตามกามเมื่อ
ไหร่จะเกิดอะไร ใครเกิดทำกามอารมณ์หรือมีกาม

ไอ้กระเปิ๊บมันอยู่ตรงนี้มันต้องทำยังไง
อยู่ตรงนี้ต้องทำยังไง เออ มันก็รู้แล้ว

จะเกิดอะไร เกิดมรรคผลขึ้นทันที

หนูว่าต้องไปเป็นครู สุขศึกษา แล้ว แต่คันหู
พอเราปฏิบัติตามปั๊บ

อย่างนี้ฉันกงจะสำหรับมักผลเร็ว
มาจากไหนแต่เมื่อคุณมาทำตามกามเมื่อไหร่จะเกิดขึ้นเกิดมักผลขึ้นทันที
นุโมทนาสาธุการมีการฝึกปฏิบัติแบบสะเทินน้ำสะเทินบกนะฮะ

มีการปลุกแบบสะเทินน้ำ ดับวิญญาณ
นางบอกให้ดับวิญญาณตามที่ข่าวเสนอไปนั้นวันนี้
นางนางโอ้วัดวัดอะไรนะคะเอาใหม่อีกที
ไปกันไหมตามกระชาพาไปมูไปกันหน่อยไหมแหกพระช่วงแหกพระ เออ
เชื่อไหมขนาดเดียวกันเราอ่านข่าวไปลูกศิษย์ลูกหาเขายังเยอะอยู่เลย
เขาจะด่ากลับเขาพร้อมที่จะด่าเรากลับได้เสมอ
นะฮะเขาก็บอกเลยว่าบรรดาลูกศิษย์ลูกหาเนี่ย
ศรัทธาพากันเดินทางมาปฏิบัติธรรมอย่างต่อเนื่องน้อง
ยังมีคนไปปฏิบัติธรรมอย่างต่อเนื่อง
ขณะที่ลูกศิษย์ส่วนหนึ่งเนี่ยพากันลงน้ำ

ในถังพลาสติกขนาดใหญ่เพื่อต้องการให้บรรลุธรรมนี่
เขาบอกการลงน้ำเนี่ยเพื่อเป็นการบรรลุธรรม

ที่ได้ให้แนวทางการปฏิบัติเอาไว้นะครับ
ด้านพระวินัยเวทีเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกดเขาบอกอย่างนี้
จากการที่ได้รับทราบแนวทางการสอนของหลวงตากัลยา
หลวงตาก็จะแซยิตแล้วนะหลวงตาก็ห้าสิบเก้าแล้วเนี่ย
เจ้าคณะบอกมันผิดเพี้ยนว่ะ มันเพี้ยนเม
มันผิดเพี้ยนไปจากพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ที่เคยสั่งสอนเอาไว้จึงสั่งตั้งเจ้าคณะอำเภอและเจ้าคณะตำบลเนี่ย
ไปพูดคุยแล้ว ซึ่งทางฝ่ายสงฆ์เนี่ยก็ต้องเข้าไปดูว่า ค่ะ
เฮ้ยมันจะต้องวินิจฉัยด้านพระธรรมวินัยยังไงบ้างก่อนอย่างแรก
เพื่ออะไรเพื่อได้เป็นกรอบในการทำงานต่อไปตามคำสั่งการนะครับ
ในด้านสังคมหลวงตากรยาเนี่ยก็มีญาติพี่น้องอยู่ตรงนั้นแหละ
ก็ให้เข้าไปพูดคุยเพื่อมีความเข้าใจที่ถูกต้องหลักการว่า
เฮ้ยสิ่งที่เขาสอนอยู่เนี่ยเนี่ยดูสิ ครูติเขาเขียนเขตอริยบุคคลว่ะ
นี่ background ข้างหลังก็เป็นสีสีเห็นไหม สีรุ้ง
พระอายุห้าเก้าแล้วนะทางด้านสังคมหลวงตากรยาเนี่ยมีญาติพี่น้องอยู่ตรงนั้น
ก็ให้คนเข้าไปพูดคุยเพื่อที่จะให้มีความเข้าใจที่ถูกต้องหลักการ
ผิดมากผิดน้อยแค่ไหนผิดกรอบทางวินัยสงฆ์หรือเปล่านั้น
ส่วนตัวบุคคลน่ะก็ท่านเข้าใจคาดเคลื่อนไปจากหลักการ
ก็จะต้องทำการไปตรวจสอบข้อเท็จจริงตามกระบวนการ
จะได้ไม่เป็นข้อเสียหายนะฮะจากนั้นก็จะพิมพ์หนังสือเนี่ย
แจ้งให้หลวงตากรยารับทราบเป็นลายลักษณอักษรด้วย
ให้แก้ไข ไม่ใช่แก้ไขอาจจะต้องศึก
โอ้โห อืมนะ ไม่รู้อะเป็นฉันจะ สอนได้ยังไงเข้าวัด
เข้าวัดก็ให้ไปลดละเลิกผัวเมียเขายังไม่ให้นอนห้องเดียวกันเลย
งงมาก อันนี้สอนให้ไปมีเพศสัมพันธ์กันในที่ปฏิบัติธรรมไม่ผิด
ดังนั้นมันก็เป็นความเชื่อในแต่ละบุคคลเนาะ
หรือไม่ก็สร้างวัดเป็นรีสอร์ทไปเลยไหมล่ะถ้าจะสอน
คิดเห็นในส่วนของเราอะไรอย่างเงี้เพราะเรารู้สึกว่ามันก็เป็นหลักที่
เกิดมาเราก็ยังไม่เคยได้ยินอะไรแบบนี้หรือว่าเคยเห็นอะไรแบบนั้น ใช่ มดดำบอกก็เราก็ต้องอ่านในไตรปิฎกก็คือลดละเลิกอะแม่ อืม จริงอย่าง
อันนี้เราพูดกันแบบตรงไปตรงมา แต่ปรากฏว่าอ้าว นี่คือพระพุทธเจ้าที่เรากราบกันอยู่ตาม
ได้มรรคผลว่ะ อืม
แล้วเราจะปฏิบัติทำกันทำไมทำชั่วกันเข้าไปเลยไหมดีไหม
หลอกเด็กอู้หลอกนี่หลอกผู้ชายแถวนี้

ช่วงนี้ดังงานหนูไม่ค่อยมีไปปฏิบัติธรรมกับพี่ที่ศรีสะเกดสิกินกันได้ด้วย
รถจะตาย อะถูกป่ะ อืม
นี่แล้วนั่งลงน้ำกันเมื่อกี้เนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่บางท่านก็ต้องระวังนะ
อยู่ดีลงน้ำไปสำเริกสำลักอยู่ดีขาเป็นเหน็บขึ้นมาไม่ได้
เกิดอะไร ขึ้นมาอีก เห็น มีเก้าอี้ตรงกลางคอยเหมือนจะมีคนคอยเฝ้านะ

นางบอกนั่นอะนางบอกว่าที่จริงแล้วให้ไปด้าน

คภัยไข้เจ็บถ้ามีโรคภัยไข้เจ็บให้ทำอย่างนี้ พี่ลงไปแป๊บเดียวขนาดเราอายุน้อยๆกันลงไปขายังแบบขึ้นไปแล้วบางทีมันยังยึดเลยนึกออกว่ามันแคบ แล้วบางที ไม่แน่
แรงเข้าใจแต่บางทีมันลงไปก็จะไปรู้ได้ยังไงว่าจะเกิดอะไรขึ้นกว่าจะดึงขึ้นมา

ถ้ามุดอย่างนี้เราไม่ต้องลงถังอย่างนี้ก็ได้
จริงถังใหญ่กว่านี้ก็ลงไปอะไรก็ว่ากันไป

ดูยังไงก็แปลกไม่เข้าระบบวิทยาเสริมวิทยาศาสตร์อะไร

มีผู้หญิงเนี่ยมายุ่งกับสามีเขาเนาะเขา

เรื่องนี้ก็อย่างที่เราได้รู้กันแล้วนะคะว่า
กรณีที่สาววัยสามสิบเก้านะคะ

ร้ายทุบตีจนนี่กะโหลกศีรษะแตกนะแล้วก็ใช้ส่วนที่เป็นไม้ไผ่ของด้ามไม้กวาดนะคะแทงทะลุอวัยวะเพศเข้าไปนะจนเหยื่อเนี่ยโอ้มีอาการสาหัสเลยนะแล้วก็มีการกระทุ่งกระทืบซ้ำกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็บอกว่าเหตุผลที่ทำแบบนี้เพราะว่าจะบอกอีกฝ่ายว่าอย่ามายุ่งกับสามีตัวเองล่าสุดนางบีนามสมมุตินางบีเนี่ยนะแล้วคือคนที่เป็นผู้กระทำเนี่ยนะที่ถูกกล่าว
ตนและทุกคนไม่ได้รุมทำร้ายคู่กรณีแต่อย่างใดนะคะเข้าไปในห้องก็พบว่าคู่กรณีเนี่ยนอนเปลือยกายอยู่แล้วยอมรับว่าโมโหค่ะก็เลยหยิบโทรศัพท์แล้วก็นาฬิกาของอีกฝ่ายเนี่ยปาลงที่พื้นจนแตกเสียหายนะก่อนที่ตัวเองเนี่ยก็จะถอดซิมเนี่ยมาเก็บเอาไว้เพื่อตรวจสอบว่ามีข้อมูลการติดต่อกับสามีของ ตัวเองเนี่ย ยังไงเมื่อไหร่อะไรต้องการหลักฐานตรงนี้นะคะพร้อมที่จะ ที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดเขาบอกว่าเขาพร้อมที่จะช่วยเหลือเยียวยา อืมอืมอืม
ด้านการเงินให้กับคู่กรณีและครอบครัวนะนางว่าอย่างนี้ด้านลูกสาวของนางบีก็คือผู้ที่เข้าไปลุยเนี่ยนะคะ เขาบอกว่าที่มีข่าวว่าแม่และน้องๆเนี่ยเข้าไปบุกทำร้ายอีกฝ่ายจนบาดเจ็บเนี่ยไม่เป็นความจริงค่ะเพราะว่าเมื่อไปถึงเนี่ยก็พยายามเคาะประตูเรียกนะขอให้ออกมาคุยกันดีๆนะแต่ก็ไม่มีเสียงตอืม อบก็เลยพังประตูเข้าไปก็
ทำไมเป็นนอนเปลือยกายอยู่กับพื้นนะแล้วก็ยืนยันว่าไม่ได้ทำร้ายใดๆพร้อมกับขอพิสูจน์ความจริงรวมถึงจะต่อสู้คดีจนถึงที่สุดนะทีนี้เนี่ยลูกสาวของนางเอก็คือคนที่ถูกทำร้ายเนี่ยนะคะลูกสาวเขาบอกว่านางบีคือคนที่ตีเนี่ยนะคะแล้วก็ลูกสาวเขาเนี่ยบอกว่าทุกคนไม่ได้รุมทำร้ายนะเอ่อเข้าไปเห็นแม่เนี่ยนอนเปลือยกายอยู่กับพื้นไม่เป็นความจริงมันเป็นการแก้ตัวชัดๆนะลูกสาวของคนที่ถูกทำร้าย
อีกอะว่างั้นเถอะนะคะทั้งทั้งที่อีกฝ่ายน่ะแมปไปแล้วเนาะเออแล้วก็
เขาบอกว่าอยากเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะคะให้ความเป็นธรรมกับแม่ของตนด้วยนะคะ
ส่วนเรื่องที่แบบว่านั่นแหละใช้ด้ามไม้กวาดเนี่ยแทงทะลุอวัยวะเพศเนี่ยนะคะ
ทางนางบีและลูกสาวเนี่ยแล้วก็คนบอกว่าเป็นแม่กับลูกคู่เนี้ย
เอาเรื่องไปบอกชาวบ้านเองนะแล้วก็ยังส่งข้อความทางโซเชียลด้วยนะคะ
ในลักษณะเย้ยหยันแล้วก็ประจานเรื่องนี้นะเขาเป็นคนส่งเองด้วยนะคะ
ส่วนทีนี้เราไปฟังตำรวจว่าบ้างนะ พันตำรวจโทมนตรีปานอ่อนนะคะ
พนักงานสอบสวน สภ พระพรหมนะคะเจ้าของคดีเนี่ย
ก็บอกว่าให้ชุดสืบสวนเนี่ยไปขอคลิปนะของบังกะโลมาเป็นหลักฐานในทางคดีแล้วนะคะ
แล้วก็สอบพยานแวดล้อมเรียบร้อยแล้วนะซึ่งนางบีและลูกๆและลูกสาวเนี่ยนะคะ
ก็เข้าไปพบแล้วก็ให้การปฏิเสธหมดเลยนะว่าตนเนี่ยไม่ได้เข้าไปรุมทำร้ายแต่อย่างใด
คือปฏิเสธว่าไม่ได้ทำนะเบื้องต้นก็ตั้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นนะคะ
จนได้รับบาดเจ็บบาดเจ็บสาหัสทั้งนี้เนี่ยนะคะก็ยังไม่มีการออกหมายจับใดๆทั้งสิ้น
รวมถึงคดีนี้เนี่ยนะคะก็ต้องมีการสอบสวนแล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานเพิ่ม
หากว่านางเอก็คือผู้บาดเจ็บเนี่ยนะคะเอ่อเสียชีวิตก็ต้องเป็นคดีฆ่าคนตายนะ
ถ้าเกิดมีการเสียชีวิตขึ้นมาซึ่งก็จะต้องเรียกตัวผู้ก่อเหตุเนี่ย
มารับทราบข้อกล่าวหาต่อไปแต่ตอนนี้ที่รู้ๆก็คืออาการเขาสาหัสมาก
อืมใส่เครื่องช่วยหายใจ ใส่ก็คือกระโหลกแตกนะคุณอืมหนักอะ
เรื่องแบบนี้นะ กี่อืม ก็เป็นไม่หลวงไม่น้อยใช่ไหม
เรื่องเมียหลวงเมียน้อยอันนี้แรง สุดท้ายก็ผู้หญิงทะเลาะกันเอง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
แล้วผู้ชายไปไหนมันออกไปหนีไปตอนไหนอะ
เป็นรถเมย์รถเมย์ลุยผู้ชายนะลุยคุยลุยคนของเรานะ จริง
จริงถ้าเป็นรถเมย์นะ ใช่เราต้องเคลียร์กับคนของเรา ต้นเหตุใช่ไหม
แต่ในละครเห็นพี่เมย์ก็ลุยกับพี่แคทอิงสุฤท
นั่นละครไงชีวิตจริงเราไม่ทำแบบนั้นไง
เออ เราก็ไปลุยกับพี่คราวเดีย ละครเห็นคุณพี่ลุยกับพี่
ละครไงละครไงเพราะมันเป็นอย่างนี้กันหมดเลยอะ
อืม ก็อย่างนี้อยู่แล้วพอเล่นละคร
เล่นละครแล้วก็แบบถ้าเป็นเราเราก็รู้สึกว่าเราไม่ทำอะ
ถ้าเขาอยากไปก็ปล่อยเขาไปจริงเราก็คงไม่ยื้อเขาไว้ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็

แล้วแบบยื้อทำไมสุดท้ายคนที่เป็นหนึ่งก็เสียใจ
คนที่มาที่หลังก็เสียใจอยู่ดีแล้วมันก็ไม่มีใครแฮปปี้อยู่ดี
ดังนั้นผู้ชายแฮปปี้อยู่คนเดียวเหรอ?
หรืออะไรนึกออกป่ะเราทำไมเราต้องทน
ในที่สุดต้องมาเห็นไหมบาดเจ็บเกือบตาย
แล้วตอนทะเลาะกันนะผู้ชายหนีไปแล้วเนอะ
ไหนก็ไม่รู้นี่ไม่มีการพูดถึงตัวของผู้ชายว่าอยู่ที่ไหน

เครียดซะละเกินเออฟังแล้วแบบโอ้ไม่ไหวจริงนะ
นานาชาติเขาเริ่มคว่ำบาดมินอ่องหลายผู้นำพม่ากัน
เพราะว่ารุนแรงมากทีเดียวช่วงนี้ หนักมากจริง
ใช่สักครู่เดียวค่ะ
หอม หลายคนนะฮะตอนนี้ก็จับตามองคือประเทศเมียนมาร์

เพราะว่าของเรานี่ยังแบบว่ามีเป็นอาทิตย์ละครั้งสองครั้ง
ของเขานี่คือทุกวันและทุกวันคือกระจายไปทุกเมือง

สำหรับที่ประเทศเมียนมาร์คือมีผู้เสียชีวิต
จนแบบว่ามีการข่าวลวงด้วยนะฮะ
ข่าวลวงว่ามีการไปเอาเพชรบนเจดีชาเวดากอง
ยังไม่จริง ชเวดากองจริงแล้วอันนี้ขอพูดเออ อืม
แทนเมียนมาเมื่อวานถูกเพิ่งคุยมา
ว่าไปการไปเอาเพชรบนเจดีชเวดากอง
เขาไม่เชื่อกันเขาเขาถือว่าศักดิ์สิทธิ์มาก
คุณนึกออกไหมครับเขาไม่ไปเอาลงมาหรอก
แล้วก็แต่ขนาดเดียวกันการเมืองค่อนข้างจะหนัก

ทั้งในแล้วก็นอกประเทศ
สิ่งหนึ่งที่ทั่วโลกจับตามองคือมีการฆ่าคนนั่นแหละ
การสังหารคนหรือมีการปราบปรามคน
ที่เห็นล่าสุดนี้มีเด็ก สิบห้า เด็กน้อยด้วย สิบห้าแล้วก็มีแบบมันเหมือนลูกหลงลูกหลง
อันนั้นคือภาพข่าวที่ออกมาเรายังไม่รู้ว่าภาพข่าวที่ยังไม่ออกมามันมีอะไรอีกอืม
ทั่วโลกวันนี้ทำยังไงกับมิงอองหลายนะฮะ
มิงออนไลน์เนี่ยอย่างแรกเลยคือมินออนไลน์เนี่ยเขาเป็นอภิ
ถ้าสมมุติจะพูดจริงเนี่ยเขาคืออภิมหาเศรษฐี

ถูกธุรกิจของพม่าเขาเนี่ยก็คือเป็นอภิ
คือคนพม่าเวลาเขาจะรวยคือเขารวยสุด
แม้กระทั่งมี วันที่เขาบอกว่าวันที่ไปยึดอำนาจปุ๊บที่ลูก ที่มีคลิปอะ
คลิปที่ลูกเอาเงินมาโปรยอะ

รายงานว่าสภาพ ยุโรป

สองประเทศสหรัฐอเมริกา
วันนี้เขาจะกำหนดมาตรการคว่ำบาดแล้ว

กำหนดมาตรการความบัตรต่อบุคคลและกลุ่มต่างที่เชื่อมโยงกับรัฐประหารกองทัพเมียนมา
โดยการคว่ำบาดของสหภาพยุโรปถือเป็นการตอบโต้ครั้งสำคัญของยี่สิบเจ็ดชาติสมาชิก
อย่าลืมเขามียี่สิบเจ็ดชาติสมาชิกนะก็หมายถึงว่าก็ต้องไปดูเส้นทางการเงินเงินเขาอยู่ไหนก็จะมีการยึดหมดเลย
นะครับแล้วก็หลังจากการยึดอำนาจรัฐบาลเมียนมาของนางองซานซูจีอย่างที่เราบอกว่าทำไมเขาถึงยึด
องซานซูจีเนี่ยได้ที่นั่งไปมากกว่าแปดสิบเจ็ดที่แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์อะเพราะฉะนั้นรัฐบาลทหารเนี่ยเหลือเพียงแค่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เอง
ยังไงองซานซูจีถือว่าเป็นพักการเมืองที่ชนะเลิศที่แบบว่าไม่เคยเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์มาก่อน
ว่าการชนะครั้งนี้ของเขาเนี่ยมันจะชนะขาดลอยขนาดนั้น
ว่าคนทั้งหมดออกมาเลือกองซานซูจี
ปรากฏว่าคือทางนายพลมินอ่อนหลายก็บอก
กรกตเช็คซิมันจะเป็นไปได้ยังไง
มันจะเป็นไปได้ยังไงว่าอองซานซูจีชนะขนาดนั้น
ปรากฏก็บอกว่าเนี่ยให้เอาคนที่ลงคะแนนทั้งหมดมา
มาไล่ชื่อซิว่ายังมีชีวิตจริงอยู่ไหมมีตัวตนไหม
ซึ่งมันไม่มีประเทศไหนทำได้อยู่แล้วในโลกนี้
เขาก็เลยประกาศยึดอำนาจ
ในวันที่องซานซูจีจะเดินทางเข้า
ไปทำงานในตำแหน่งหัวหน้ารัฐบาลวันแรก

เขาก็บอกเลยว่าเอาละณวันนี้จะมีผลกับสิบเอ็ดบุคคล
บุคคลตรงนี้มันรวมไปจนถึงนายพลมีนอ่องหลายด้วย
ในพงมินอ่อนหลายเนี่ยผู้บัญชาการทหารสูงสุดเมียนมาร์
แล้วก็หัวหน้ารัฐบาลทหารที่ยึดอำนาจเนี่ยแล้วก็มีนายมินสเวย์
ในมินสเวย์เนี่ยเป็นรักษาการประธานาธิบดีเมียนมานะตอนนี้นะครับ
ตั้งแต่ก่อนรัฐประหารตลอดจนเจ้าหน้าที่ทหารฝ่ายบริหารระดับสูงต่างเนี่ยนะครับ
จะใช้มาตรการคว่ำบาดต่อ สิบเอ็ด บุคคลที่เกี่ยวข้องกับรัฐประหาร
การปราบปรามผู้ชุมนุมหลังจากที่บรรดารัฐมนตรีต่างประเทศนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญถ้าสมมุติเขามีทรัพย์สินที่ในเมียนมาร์คงไปยึดของเขาไม่ได้
ถูกต้องไหมถ้าสมมุติเนี่ยเขามีทรัพย์สินในอเมริกา
เขามีทรัพย์สินในยี่สิบเจ็ดสมาชิก จะยึดฮะเขาจะยึด
เขาจะอายัดเขาใช้คำว่าอายัดดีกว่าอย่าเพิ่งยึด
อายัดทรัพย์สินของ สิบเอ็ด บุคคลดังกล่าว ในขณะที่รัฐมนตรีต่างประเทศเยอรมนีกล่าวบอกเลยบอกเลยฮะว่า
การปราบปรามผู้ประท้วงเพื่อประชาธิปไตยโดยกองกำลังรักษาความมั่นคงเมียนมาร์เนี่ย
ไปถึงจุดที่ทนไม่ได้แล้ววันนี้คือมีคนตายหลักร้อยหลักหลายร้อยทุกวันทุกวันเนี่ย
มันไม่ได้แล้วเราไม่ได้ตั้งใจจะลงโทษชาวเมียนมาแต่พุ่งเป้าไปที่ผู้ที่ละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างโจ่งแจ้ง
ก็คือการทำร้ายประชาชนเนี่ยแหละนะฮะขณะเดียวกันประเทศที่เป็นถือได้ว่าเป็นประเทศที่มีอิทธิพลต่อโลกนี้
ก็คือสหรัฐอเมริกาณวันนี้นะฮะ
กองทัพเมียนมาร์อีกสองกองหรือกองพลเบาที่สามสิบสามแล้วก็กองราบเบาที่เจ็ดสิบเจ็ดนะครับ
ซึ่งก่อนนั้นเนี่ยรัฐบาลสหรัฐนะคุณเชื่อไหมว่าเขาได้ยึดนะยึดเงินเนี่ย หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ หรือประมาณสัก สามพัน ล้านบาท นะฮะหรือราวสามเกินสิ
พันล้านมันจะต้องตกสามหมื่นล้านนะไม่ใช่สามพันล้านพันล้านเนี่ยตกสามหมื่นกว่าล้านของธนาคารกลางเมียนมาฮะที่ฝากไว้ในธนาคารคือเงินก็จะไปฝากไว้ที่ธนาคารกลางนิวยอร์กอะ
โดยรัฐบาลเมียนมากเนี้ยพยายามถอนแต่ไม่สำเร็จหลังจากเกิดรัฐบาลได้พยายามถอยแล้วด้วยไม่ได้ถอนไม่ได้เขาก็ยึดไปเลยอีกเรื่องหนึ่งของสหรัฐอเมริกาค่ะต้องบอกว่าวันนี้แหละค่ะถ้าเป็นถ้าเป็นเวลาในสหรัฐเองก็คือเมื่อวานวันจันทร์นะคะก็จะมีเหตุการณ์กราดยิงที่ซูเปอร์มาเก็ตที่รัฐโค
รายงานว่ามีคนร้ายในกราดยิงในซูเปอร์มาร์เก็ตชื่อ King Super ในเมืองโบลเดอร์รัฐโคโลราโดของสหรัฐอเมริกาค่ะก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยสิบคนซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยมีตำรวจชื่อเอริกทอลลีวัยห้าสิบเอ็ดปีด้วยตำรวจท่านนี้นะคะไปถึงที่เกิดเหตุเป็นคนแรกเลยแล้วก็เข้าไปประชันชิดกับตัวของ ผู้ก่อเหตุแล้วก็ถูกยิง

ที่ที่เมืองเบอร์เดอร์ตั้งอยู่นะคะก็ได้ส่งหน่วยสวาทเข้าไปช่วยเหลือตำรวจที่กำลังปฏิบัติการจับผู้ก่อการร้ายนะคะแล้วก็ช่วยเหลือเหยื่อที่ติดอยู่ด้านในต่อมาผู้บังคับการหน่วยตำรวจเมืองโบเดอร์ยืนยันว่าเจ้าหน้าที่คุมสถานการณ์ได้แล้วและสามารถควบคุมตัวผู้ก่อเหตุได้ด้วย คือทางช่วงนี้เหตุ
การมันก็เป็นเหตุการณ์ที่แบบว่ามีกราดยิงกันเยอะทางประธานาธิบดีโจไบเดนเองเขาก็เลยแบบว่ากำลังเริ่มมีการพิจารณาเรื่องของ กฎหมายครอบครองปืน อาวุธ ปืนที่สหรัฐคือเมื่อก่อนนี้ ใช่ยากใช่เขาถือกันแบบว่า โดยแบบ อิสระกันเลย ทีเดียวอะไรแบบอ่ ย่างเงี้ยเขาก็เลยจะมีกฎหมายคโอ้โ ยยาก นะมัน สหรัฐนี่ปืนนี่ถือกัน แบบว่า หาง่ายใช รอบครองปืนที่มันเข้มงวดขึ้นแต่ก็ไม่รู้ว่าจะผ่านไหมก็ต้อง ดูว่าเรื่องจะเป็นยังไงเขา บอกว่าปีที่แล้วเนี่ยเหตุการณ์เกี่ยวกับเรื่องของการกราด อืมจะ เป็นยังไงต่อไปใช่ไหม
จะไม่ค่อยมีเพราะเราจะสังเกตว่ามันมีโควิดคนส่วนใหญ่เนี่ยออกไปซื้อปืนกันเยอะแต่ว่ามันจะกลายเป็นว่ากราดยิงไม่มีแต่คนจะเสียชีวิตอยู่ที่บ้านมากกว่าด้วยการใช้ปืนเพราะว่า เหมือน ปีที่แล้วเนี่ยคนส่วนใหญ่จะอยู่ที่บ้านบางทีเนี่ยคนไม่เคยใช้ปืนอาจจะมีแบบเหตุการณ์ปืนลั่นบ้างอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะแต่ กราดยิงที่เป็นแบบที่ สาธารณะอะไรแบบอ๋อ อืมหมู่ อย่างเงี้ยไม่มีมีรอบเนี้ยแล้วก็ครั้งเนี้ยที่มีคนเสียชีวิตเป็นสิบคน คือสาเหตุเขากำลังสืบสวน สืบหาหากันอยู่ว่ายังไงแต่แล้วเขาบอกสาเหตุไหม อ๋อ

แล้วล่ะมันอยู่ที่พวกเราดูแลตัวเองแล้วล่ะสมัยคุณ
สาวมันก็ยังปลอดภัยกว่านี้ไหมล่ะ ปลอดภัยค่ะ ใช่ไหมสมัย

เดี๋ยวนี้คนโมโหง่ายขึ้นเร็วขึ้น
เราความอดทนน้อยลง อืมนะอ้าวไปพักกันอีกแป๊บนึงค่ะคุณครีมเปรมสินี สามีแล้วเหรอ เลิก สามีแล้ว แต่นางบอกนางทำดีที่สุดนะ
พี่หนิงน้องมีเรื่องมีราวเยอะเนาะ
อยู่แก๊งเดียวกันหมดเนี่ย ใช่เดี๋ยวกลับมาฟังค่ะ

บวก ยิ่งกว่าละครเธอ ชีวิตจริง ฮะ ชีวิตยิ่งกว่าละคร คนเราเนาะ
คนเรา ไม่น่า เชื่อ ไม่ต้องการ สื่อถึงใครเนี่ยไม่พูดออกมาได้ไงเนี่ย ใคร ละคร ฮะ เอ้า
ฮะหมายถึงว่าคนที่ตายไปหมายถึงช่างแต่งหน้าน่ะ
เธอตายไปปุ๊บเห็นไหมล่ะกลายเป็นลูกอภิมหาเศรษฐีเป็น
ลูกมาแต่งหน้าอยู่ในวงการบันเทิงเป็นสิบสิบปีนะอืม
ลูกตุ๋ยปุ๊บพ่อแม่ไม่รู้จะเอาเงินไปให้ใครวะ เนี่ย

นี่ทำเอาแฟนเนี่ยถึงกับช็อกไม่

หนุ่มนอกวงการเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะ
หลังจากที่ทั้งคู่เนี่ยแต่งงานกันมาได้สามปีแล้วนะน้องเคม
ล่าสุดเนี่ยครีมเปิดเผยว่าตอนนี้แยกกันอยู่ประมาณปีนึงแล้ว

เหมือนแต่ละคนเนี่ยมีความคิดเป็นของตัวเองแล้วก็ถ้ามันมาถึงจุดถึงจุดนี้แล้วอะ
ครีมต้องยอมรับแล้วก็เดินหน้าต่อไปสำหรับตัวเองรู้สึกว่าตัวเองทำเต็มที่แล้ว
ทำดีที่สุดแล้ว แล้วพร้อมจะมีรักใหม่ยังโอ้ยยังตอบไม่ได้หรอกนางก็บอกอย่างนี้
ถ้าวันหนึ่งมันรู้สึกดีขึ้นมาจริงมันก็จะดีนั่นแหละเรานางไม่ได้ปิดกั้นจน
นางยังสวยอยู่เลย นางก็ยังขายของย่านาง สวย
คุณแม่เขาเป็นมือทำขนมคุณแม่สูตรเยอะมาก อร่อยด้วยอืม
คุณหญิงแม่อืมเหรอเลิกแล้วเหรอ เคยเจอ เขาก็ดูรัก แฟนนางหล่อเนอะ
วนะคะน้องแต้วก็สาดความหวานไม่เกรงใจคนโสดนะคะสำ
ซึ่งตั้งแต่คบหาดูใจกับไฮโซไนเนี่ยนะก็ขยันเสิร์ฟความหวาน
แต้วก็ไม่พลาดนะคะงานใหญ่ไฟกระพริบค่ะ
ควงหวานใจเนี่ยไปล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยาชมบรรยากาศพระอาทิตย์ตกสุดแสนโรแมนติกนะ
ล่าสุดนะคะไฮโซโพก อ้าว ประธานประธานวงนะคะได้โพสต์มีมีเสียงประกอบด้วยเหรอ ได้โพสต์รูปภาพนะคะพร้อมอวยพรวันอวยพรวันเกิดให้น้องชายไว้ว่ามีด้วย โอ้โหเสียงมา พังมาก
สุขสรรค์วันเกิดขอให้มีความสุขตลอดไปนะคะ
งานนี้นะคะชาวเน็ตก็ดันไปสะดุดภาพครอบครัวนะ
เพราะว่าหนึ่งในนั้นเนี่ยนะคะมีสาวแต้วอยู่ในเฟรมด้วย
ทำเอาแฟนคลับฮือฮากันยกใหญ่นะคะ
แบบนี้เรียกว่าอะไรฮะเรียกว่าสะพ้ายคนกลางได้แล้วไหม
อย่างนี้ได้แล้วไหมนี่ไงภาพครอบครัวนะคะ
คุณพ่อก็ลงคุณพ่อก็ลงภาพนี้
เขาเป็นเป็นพี่ของเป็นน้องค่ะเป็นน้องของแฟนของคุณพกน้องอาร์ม
ใช่ แล้วก็มีคุณนายแล้วก็มีน้องผู้ชายอีกคนหนึ่งคนเล็กอืมนะ เขามีสามคน
อีกคนนึงค่ะคุณขวัญอุสามณีคนนี้เขาก็

น้องไม่ได้บอกว่ามีหรือเปล่าแต่ในนี้พูดเรื่องงานก่อน
ขวัญมีแฟนไหมแองจี้ ไอ้ขวัญต้องมีแฟน มดดำรู้แหละ มดดำยิ้มละยิ้มมุมปากละ แต่ไม่รู้เพราะหมดจากคนก่อนแล้วก็คนเขามีนะ
เหมือนจะน่าจะมีเพราะว่าเขามีเหมือนมีเพราะว่าเขามี partner ปรึกษาเรื่องธุรกิจ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแม่บงแม่บ้านเรื่องธุรกิจที่เขาทำอยู่เนี่ย
แต่ตัวไอ้ขวัญต้องมีแฟนเนอะ
เพื่ออะไรเนี่ยหนูไม่ใช่ขวัญแม่

น้องเขาเป็นอิสระแล้วตอนนี้

แววว่ามันจะกลับมาช่องเจ็ด เขาบอกว่าตอนนี้เขาเป็นนายตัวเอง
ที่ผ่านมาเขาได้เรียนรู้คำว่าช่างมันเถอะช่างมันเถอะ

ต่อไปนี้จะไม่เอาชีวิตไปแขวนสัญญากับใครอีกแล้ว

แล้วก็พร้อมจะรับโอกาสจากช่องต่างค่ะ

จะเป็นนักแสดงอิสระหรือไม่อิสระ

แล้วก็แค่รู้สึกว่าเปลี่ยนไปที่หน้าจอเฉย
ซึ่งมันก็เป็นช่วงที่ทุกคนต้องการจะก้าวไปข้างหน้า
แต่จะช้าจะเร็วก็แล้วแต่คน
ในส่วนของตนเนี่ยแค่ก้าวเดียวมันไม่ใช่แค่งานบันเทิง
แต่หมายถึงธุรกิจที่เราทำอยู่ด้วย
ที่ผ่านมาได้เรียนรู้คำว่าช่างมันเถอะ
ได้เรียนรู้เรื่องการตัดสินใจปกครองตัวเอง

สังกัดสั่งให้ทำอะไรก็ต้องทำ
ไม่สามารถตัดสินตามความพอใจส่วนตัวได้
แต่ตอนนี้รู้แล้วว่าอะไรที่พอจะเซฟตัวเราได้มากที่สุด
นั่นก็คือเราต้องเป็นนายตัวเราเองดีกว่าน้องบอกแบบนี้
แล้วเขาก็ถามต่อว่ากับพี่ชอตเคลียร์กันหรือยังคะ

ไหน นักข่าวถามขวัญน้องขวัญบอกว่า
โดยส่วนตัวขวัญเคารพและก็อยากร่วมงานกับพี่ชอตเสมอมา
เราเป็นเด็กเราก็ทำได้เต็มที่ที่สุดแล้ว

เขาบอกเนี่ยก่อนหน้านี้มีข่าวออกมาครั้งหนึ่ง

คนมองว่าขวัญเล่นกับผู้ใหญ่ระดับนี้เลยเหรอ?
ตอนนั้นเรากลัวกระทบกับงานในวงการไหม
เรื่องความกังวลบอกโดยเนื้อแท้นะคะว่า
ไม่มีเพราะเรามั่นใจว่าเราทำในสิ่งที่ถูก

ขวัญโตในวงการมาตั้งแต่สามขวบ

อืมเห็นมดดำบอกเอาเข้ากล่องไปใช่ไหม
มันหิวบอกพี่พี่ไปพูดในทีวีทำไม

ก็เปี้ย ไหม

พี่มดไปพูดในข่าวใส่ไข่ นานแล้วไง
แต่มดดำมีทุกเบอร์ทุกคนไม่ใช่เหรอคะลูก
เมื่อกี้กดอยู่ทำท่ากดเหมือนจะกดโทรไปหาน้องขวัญอยู่เมื่อกี้

เลยอ๋อขวัญเอ้ยขวัญมา

หนูแค่แค่หิวข้าวก็ให้หนูมาตามกองถ่าย

แหละว่าครั้งที่แล้วคือแบบว่าอะมันก็เหมือนว่าไปมีเรื่องกับผู้ใหญ่

ยังติดยังติดสัญญาแล้วแบบไปรับงานโดยที่ไม่ได้บอกเขาก่อน
นางก็โดนปรับไงแล้วตอนนั้นยังไม่ได้เงิน
แต่เจ้านี้ไม่รู้ว่าจะได้เงินครบยังคุณแม่เนี่ย

นางก็พอทำใจเนี่ยเขาพูดยังไงนางทำใจแล้วไง

น้องบอกช่างมันเถอะเขาจะฟ้องกันป่ะ
เขาบอกมีปุ๊กลุ๊กได้คบอยู่คนเดียวนะ
แต่น้องเขาก็บอกว่ากว่าเขาจะเคลียร์จบมาก็เหนื่อยอยู่นะ
ใช่ไหม แต่ก็ครบ

ก็ตอนแรกอย่างพระเอกหลายคนที่กำลังจะไปถึงเอี๊ยดก่อนไง

เอานะไม่เป็นไรชีวิตก็ต้องเดินต่อไป
เราก็พักเบรกแป๊บนึงเดี๋ยวช่วงหน้ามาเดินกันต่อนะคะ

เคลียร์หน่อยว่าคนว่ารู้สึกยังไงแบบโดนคุณนกอุศนีเมินใส่

นี่เขาเพิ่งมาตอบเมื่อวานว่าเขาออกงานว่าเขาออกงานว่าเขาวิ่งงานวิ่งงานใหญ่เมื่อวานเป็นพิธีกรด้วย

เชื่ออยู่เลยว่าตานมีตัวจริงจริงอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละก็เรื่องนั้นก็แล้วแต่ มันก็แล้วแต่

หนิงบอกนั่นนั่นนั่นนั่นนั่นนั่นนั่น นั่นนะฮะอ่านตามสคริปต์ยายหนิงบอกนะฮะคำถามที่ได้มาก็เท่านั้นแหละ สวย
ส่วนอีกฝ่ายเหมือนไม่พอใจอันนี้หนิงก็เข้าใจได้
เพราะเขาอาจจะอึดอัดกับคำถามที่ถามออกไป
ซึ่งหลังเห็นฝ่ายนกมีน้ำตาเนี่ยตนก็รู้สึกไม่ดีแล้วก็เสียใจมาก พอเห็นน้ำตารู้สึกไม่ดี แต่พี่หนิงเขาก็เขาก็พูดวันนั้น
เขาไม่ได้ตั้งใจอยากจะถามอะไรที่มันกระทบกระเทือนจิตใจ เพราะยังไงก็ เป็น น้องใน วงการเป็นคนที่รู้จักแต่เขา อยากให้ เคลียร์เรา ก็ยังฟัง อยู่ แต่เขาไม่ ได้ถาม แต่เขา ถามอะไร ไม่ได้แบบถามไม่ดีนะ เขาก็ถาม ปกติ อืมให้ ให้ เขาได้เคลียร์ อืมเข้าใจแหละมันก็ทำตามหน้าที่บางทีก็ต้องถามถูกไหมคะ ก็รายการเขาจ้างไปถามไม่ให้จ้างไปนั่งฟังเฉยๆเนาะ จ้ะอืมอืมแต่เขาเขาให้คำถามเพื่อที่จะให้ตัวน้องนกอะเคลียร์ว่าเออเออจะเคลียร์ แต่ ว่ากลายเป็นแบบนี้ไปได้มีโอกาสได้ใช้พื้นที่ในการ เคลียร์ อืม อืม เอา
เข้าใจที่ถูกเมินใส่นี่แต่สองสามวันก่อนเห็น
ไม่เห็นเข้าใจเร็วนี้เข้าใจแล้ว เออเห็นน้ำตา เห็นน้ำตาน้องนกเลยสิ เย็นหญิงเหรอ เออนี่นะ มึงนั่นแหละปั่นให้มันโดนด่าโอเค นะครับกลับมาเจอกันใหม่ ไปดีกว่า
สวัสดีฮะ สวัสดีค่ะ ตัวเนี้ย
สวัสดีค่ะ